ลงใต้กันหน่อยไปที่ภูเก็ตค่ะ เพราะว่าอีกไม่เกิน สอง ปีเท่านั้นที่ชาวภูเก็ตจะได้ใช้ทางด่วนเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ
ในเส้นทางกระทู้ป่าตองซึ่งก็จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางไปป่าตองได้ดียิ่งขึ้น
รวมถึงจะเป็นทางด่วนแรกที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเปิดให้รถจักรยานยนต์ขึ้นไปวิ่งได้ด้วยค่ะ
โครงการทางพิเศษกระทู้ป่าตองก็ถือเป็นเส้นทางแรกของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพในต่างจังหวัด
เพื่อรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตนะคะ
โดยโครงการนี้มีระยะทางประมาณ สามจุดเก้าแปด กิโลเมตร เชื่อมจากอำเภอกระทู้ไปยังป่าตอง
โดยผู้ว่าการกรทพบอกว่าโครงการนี้ใช้งบลงทุนไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะช่วยลดเวลาในการเดินทางจากกระทู้ไปยังป่าตอง
ซึ่งปัจจุบันต้องใช้เส้นทางอ้อมภูเขาหน้าเกิด
โดยใช้ระยะเวลานับชั่วโมงค่ะ
เส้นนี้จะพิเศษกว่าทางด่วนที่เรามีอยู่นะครับ
ก็คือเราจะเปิดโอกาสให้จักรยานยนต์ใช้ทางด่วนนี้ได้
แต่ว่าจะจัดเป็นเลนต่างหากนะครับ
แยกจาก รถ สี่ล้อหรือรถอื่นๆนะครับ

โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณารายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะได้รับการพิจารณาเพื่อเปิดทางให้นำรายงานดังกล่าว
ไปประกอบการเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้สามารถเปิดประมูลในช่วงปลายปีนี้
โดยระยะเวลาการก่อสร้างก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ปี และน่าจะเปิดให้บริการได้ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อย
สำหรับแผนงานเร่งด่วนโครงการอื่นๆในปีนี้ก็จะมีโครงการทางด่วนเส้นพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอก
ก็คาดว่าจะสามารถเปิดประมูลได้ในปีหน้า
ส่วนโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ สาม สายเหนือ ช่วงแยกเกษตรศาสตร์ไปเชื่อมต่อกับทางพิเศษฉลองรัฐ เอกมัยรามอินทรา